ดูคุณตาคนนี้หน่อยเมื่อช่วงที่แล้วโปรยเอาไว้
คุณตาวัยเจ็ดสิบแปดปีแล้วเป็นชาวจังหวัดอ่างทอง
ทีนี้คุณตาเขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่า
ถ้าจะเช็คว่าลอตเตอรี่ของเขามันถูกรางวัลเนี่ย
มันต้องดูเลขยังไงอะไรมันเป็นงวดไหนยังไงตัวเลขอะไร

ถูกหรือไม่ถูกตกลงถูกรางวัลหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลอตเตอรี่ใบนี้มันถูกไหม

แล้วก็ จะถ่ายตรงเดชไปนะ จริงๆตาถูก ตาขึ้นรางวัลได้เลย ครับ เออ เนี่ย ก็มันงวดที่สิบแปด ไม่ใช่
ไม่เป็นด้วยว่ามันยังไงถูกไม่ถูก
แป๊บนึงคุณผู้ชมตาพูดมาคำนึงว่า
เฮ้ยใช่เหรอ งวดที่สิบแปดนะแต่คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าสองพฤษภา ใช่
คำว่างวดที่สิบแปดคุณผู้ชมดูที่ลอตเตอรี่มันคืองวดที่สิบแปดชุดที่ยี่สิบแปด
มันไม่ได้หมายถึง ไม่เดี่ยวกับวันที่ออกรางวัล
ใช่มันไม่ใช่งวดสิบแปดพฤษภาแต่ตาเข้าใจว่ามันคือสิบแปดพฤษภาหรือเปล่า
ทีนี้แกก็เลยงงบอกว่าเนี่ยซื้อไว้นานแล้วหรือเปล่านะคะ
ที่มันก็เพิ่งสองพฤษภานี้เองนะคะ
คือจริงแล้วปรากฏว่าตรวจสอบให้คุณตาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะ
วันที่สองพฤษภาคมค่ะคุณตาคนนี้ชื่อว่าคุณสกุลวิธีเถื่อน
อายุเจ็ดสิบแปดปีก็เป็นคนดูแลพุทธสถานวัดแจ้งหรือวัดกลางถนน
ที่อำเภอชโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่คุณตาแกไม่รู้จริงว่ามันถูกรางวัลจริงไหม
ก็เลยต้องเอามาโชว์ให้ดูแบบนี้นะคะ
คุณตาบอกคุณตาไม่ได้ซื้อเองมีชาวบ้านมาขอโชคลาภ
แม่เกร็ดแก้วโคนต้นโพออาถรรพ์ซื้อแล้วแบ่งให้คุณตา
บอกแบ่งโชคให้อย่างนี้
ทีนี้คุณตาก็เลยนำไปเก็บไว้ในกรอบรูปพระ
ตอนแรกส่องดูคิดว่าไม่ถูกเพราะเข้าใจวันที่ผิดมาตลอดนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วได้รับคำยืนยันจากชาวบ้านว่าถูกจริง
คุณตาถึงกับงงเลยค่ะดีนะที่ไม่ได้เอาไปทิ้งก่อนนะคะ
ก็นี่แหละต้องเปลี่ยนเอาไปขึ้นเงินแทนแทนที่จะทิ้งนะคะ
ก็ดีใจแบบงงกันไปนะคะคุณ

ยินดีด้วยถ้าคราวหน้ามีคนมาให้อีกด้วยดีนะจ๊ะตาจ๋า